คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโอ้ยก็มีเรื่องราวดราม่าร้อนๆในวงการบันเทิงนะคะ
เราไปดูกันซิว่าเรื่องราวร้อนนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อกระแสสังคมในโลกโซเชียลบ้างหรือเปล่า
อัปเดตยอดผู้ติดตามในไอจีกันค่ะ
มาดูคนนี้เลยคุณไม่ติดโผล่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะหนุ่มหน้าใสมาแรงแซงทางโค้งไปเลยนะคะ
กระแสดีไม่มีตกต้องยกให้ลูกชายคนโตแห่งบ้านวัฒนศิลป์ค่ะ น้องเจ้านายจินเจตแม้จะร่วงลงมาจากอันดับแหน่งรองแชมป์นะคะ
แต่ความนิยมยังดันให้อยู่ในอันดับที่ ห้า ค่ะ ด้วยยอดติดตามเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นสองร้อยยี่สิบ คนค่ะคุณ
อันดับที่ สี่ ค่ะ มาแรงเพราะกระแสภาพยนตร์จริงๆ ฉลาดเกมโกงค่ะกำลังพุ่งแรงในแถบเอเชียเลยนะคะ
ส่งผลให้ชื่อของดาราวัยรุ่นอย่างนนชานนท์ค่ะที่มีแฟนคลับมากขึ้นอีกเป็นกองนะ
ด้วยยอดกดติดตามเพิ่มเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ หนุ่มหน้าใสคนนี้มาแรงทีเดียวนะคะ ฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเลยจ้ะ
แล้วก็ยังอยู่ในโผไม่หลุดไปไหนนะคะสำหรับต่อธนภพใจอ่อนยอมเปิด ไอ จี ได้สองเดือนมาแล้วค่ะ
ความฮอตเนี่ยยังแรงไม่หยุดเลยนะ กวาด follower ไปได้สูงถึง หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน
ซิลแชมป์เป็นอันดับที่สามนั่นเองค่ะ
แซงพระเอกทุกคนนะคะมาด้วยยอดติดตามเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย
คนค่ะ ส่วนแชมป์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่พระเอกหน้าตี
ที่อยากใกล้ชิดแฟนคลับยอมเปิดไอจีจนได้ค่ะ
อย่างเจมส์มานะคะ แฟนคลับเนี่ยกดติดตามไปสูงสุดเลยที่

เรามาดูฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าค่ะข้ามฝากมาที่ฝ่ายหญิงนะคะ
อันดับที่ห้าค่ะเป็นของว่าที่คุณแม่ชมพู่อารยา
แฟนคลับติดตามไลฟ์สไตล์และร่วมนับถอยหลังนะคะ
อีกแค่สัปดาห์เดียวก็จะได้เห็นโฉมหน้าลูกชายฝาแฝดของแม่ชมกันแล้ว
วันก่อนเห็นนี่เขาไปสแกนกันใช่ไหม
อันตราซาว
ก็คนไม่มีลูกอะเออนะคะก็เห็นกันไปนะคะเออเป็นน้องแฝดเอง
ผู้กดติดตามไปก็เยอะทีเดียวนะคะ
เดือนนี้มีคนกดติดตามเพิ่มมา เจ็ดหมื่นเก้าสิบสาม คนค่ะคุณ
นี่คุณบอกอีกอาทิตย์หนึ่งจะคลอดใช่ไหม
เห็นคุณชมพู่เพิ่งไปยกขาสูงออกกำลังกายอยู่นะคะก็ยังไหวเนอะ
คุณเป็นคุณแม่ที่ฟิตมากนะก็เพื่อ ลูกนั่นแหละค่ะ ส่วนหน้ามืดฝ่ายหญิงนะคะ ก็ ส่วนม้ามืดของฝ่าย ค่ะ ม้า มืดค่ะ
หญิงค่ะต้องเน็ตไอดอลสาวประเภทสองเอมมี่รัชดานะคะพุ่งเข้ามาในอันดับที่สี่ค่ะด้วยยอดกดติดตามเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คนนั่นเองค่ะคุณ
อันดับที่สามค่ะเป็นคุณแม่สุดแซ่บเลย

ที่ก็น่าจะได้อนิสงฆ์นั้นมาจากการร่วมแข่งขัน

เพิ่มมาเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนนั่นเองค่ะคุณ ค่ะ

ยังคงที่สำหรับซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาค่ะ
ความนิยมเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตกเลยนะคะคุณ
กวาดยอดฟอลลอเวอร์แฟนคลับในโลกออนไลน์ไปเพิ่มอีก
เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คน
นี่คนนี้ของจริงจริง ๆ นะคะยัง เป็นขวัญใจ ตลอดกาลใช่ค่ะ ค่ะโอ้โฮสุดยอดมากค่ะ
เช่นเดียวกับแชมป์ที่ยังรั้งตำแหน่งต่อได้และไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ
สำหรับคุณแม่สุดสตรองเลยคุณแพทย์ณปภาค่ะ
ในโซเชียลเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าเธอนั้นติดโผ top three สามอันดับแรกตลอดตลอดเลย
เดือนล่าสุดค่ะ กวาดไปเพิ่มสูงถึงนะคะ เจ็ด เอ่อ ถึง หนึ่งแสนสองพันหกร้อยห้าสิบ คนนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะคะที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ของคุณแพทย์เนี่ยระยะหลังมาที่ติดสปีดเพราะว่าด้วยความน่ารักของน้องเรสซิ่งด้วย
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงเพราะว่าอยู่ในวัยที่น่ารักน่าหยิกเนาะคุณเนาะ
ยังพูดไม่ได้นะคะแฟนก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะคะ